จริงเราเริ่มมาจากก๋วยเตี๋ยวน้ำใสโดยใช้วัตถุดิบเป็นเป็นอาหารทะเล
แล้วก็มาพัฒนาสู่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งครับ
สูตรผัดไทยเนี่ยได้มาจากคุณยายค่ะอ๋อยังไง
ครับผม ค่ะก็คือสมัยก่อนเนี่ยยายจะทำผัดไทยนะคะ
และใส่ห่อใบตองค่ะ
ให้แม่ขายตามโรงเลื่อยอะค่ะสมัยก่อน

ที่ร้านเราทำเอง อ๋อ ครับเป็นเส้นสด

ใครที่กำลังรอพบกับคุณน็อต

แหมเห็นยกมือกันเยอะแยะแบบนี้ก็ชื่นใจ
แล้วก็ขอบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะ

เราได้ไปพบกับเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวต้มยำ

เสิร์ฟความอร่อยกันใต้ถุนบ้านที่ร้านก๋วยเตี๋ยวใต้ถุน
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
ต่อด้วยตำนานความอร่อยกับขนมจีนเส้นสด
และน้ำยาปลาร้าสูตรพื้นเมือง

ต้นตำรับแท้จากญี่ปุ่นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
การเดินทางในวันนี้ค่ะเราจะเริ่มปักหมุดจากจังหวัดระยอง
เพื่อไปทานก๋วยเตี๋ยวกั้งเจ้าแรกเจ้าดัง

ต่อด้วยผัดไทยที่ไม่ธรรมดาเพราะใส่มาทั้งกุ้งสดเนื้อหวานกรอบ
และเนื้อปูนึ่งโรยหน้ามาแบบคับจาน

สูตรน้ำผัดไทยที่ไม่เหมือนใครจากร้านผัดไทยคุณไกร
แล้วกลับมาที่พุทธมนตรสายสี่
เพื่อไปทานพาสต้าเส้นสดเหนียวนุ่ม
แซลมอนรมควันมันน้อย
ได้ยินแบบนี้แล้วคนรักเส้นก็เกาะติดหน้าจอกันให้ดีอย่าหนีไปไหนนะคะ
ไม่งั้นอดฟินกับเมนูเส้นเหล่านี้ไม่รู้ด้วย

พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการให้พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ

เดินทางตามหาเมนูเส้นทั่วประเทศไทยมามากมายหลายจังหวัดนะครับ
แต่เชื่อไหมครับว่าเราไม่เคยมาที่จังหวัดระยองเลยครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมีเมนูเส้นอยากจะแนะนำที่จังหวัดระยองถึงสองร้านด้วยกันนะครับ
ผสมผสานกับอีกหนึ่งร้านที่กรุงเทพนะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ได้เลิกมาเยือนเมืองระยองทั้งทีเฮียน็อตก็ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงค่ะ
รีบบึงรถไปที่ร้านแรกกันเลยทีเดียว
ขอบอกว่าได้ยินแค่ชื่อหลายคนก็ร้องอ๋อแล้วจะเป็นร้านอะไรเราไปตามชมพร้อมกันค่ะ
ประเดิมเมนูแรกกันด้วยก๋วยเตี๋ยวกั้งเจ้าดังประจำจังหวัดระยองนะครับ

เคียงหรือว่าคนกรุงเทพเนี่ยก็รู้จักเขาทั้งนั้นนะครับ

แต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเขาแบบลึกซึ้งเลย

อีกหนึ่งร้านนะครับที่เป็นร้านดังของจังหวัดระยองแห่งนี้นะครับ

นี่แม็กซ์ได้ยินมาว่าร้านนี้เป็นร้านแรกของระยองเลย

ตอนนี้ก็น่าจะเป็นอยู่ร้านเดียวที่ในจังหวัดระยอง

ทำไมเราถึงอยู่ดีคิดเอาจะเอากั้งมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวของเรา

โดยใช้วัตถุดิบเป็นอาหารทะเล
เพราะระยองเราเด่นเรื่องเรื่องอาหารทะเลอยู่แล้ว

พอตอนแรกมาเนี่ยการตอบรับของคนแถวนี้เป็นยังไงบ้าง?
ตัวไฮไลท์ของของที่ร้านนี้ นะครับก็จะมีน้ำซุปต้มยำที่เรา ครับผม
เคี่ยวโดยโดยใช้สูตรพิเศษ แล้วก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ
แถมยังสงสัยว่าอะไรคือเคล็ดลับความอร่อยนั้น

พี่แม็กซ์จะนำความลับนั้นมาเฉลยค่ะ
รีบตามคุณน็อตไปฟังคำตอบในครัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ละครับบุกเข้ามาในครัวนะครับเรามาดูส่วนผสมหลักหลักกันนะฮะ

คือพันธุ์ที่เราใช้ก็เป็นกั้งแก้วนะครับ
ก็เป็นไซส์ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวโล
ตัวนี้ก็คือมาจากทะเลทุกวันสดทุกวัน
ใช่ครับแล้วเราแกะให้สำหรับทานได้เลย

ก็อันนี้เราสั่งทำอันนี้รสชาติดีมากครับเกี้ยวปลา
จะเห็นได้ว่าตรงที่ห่อเกี้ยวปลาเนี่ย
เป็นเนื้อปลาเหมือนกันแต่แบบบางใสเลยนะครับผมนะฮะ
แล้วก็มีปลาหมึกมีกุ้งนี่อะไรปลาอะไร

ซื้อไปเป็นตัวแล้วเราก็แล่เป็นทีละชิ้น

ผมว่าเวลามันมันมันลวกขึ้นมาแล้วเนื้อมันจะเด้งๆหน่อย

และอีกอย่างที่ระยองเราเด่นเรื่องปลาอินทรีด้วยสด
ก็เลยใช้ของที่เราพื้นบ้านเรามีนี่แหละ

ก็เป็นบะหมี่ที่เราสั่งผลิตเองจากโรงงาน
เราให้เขาเพิ่มไข่พิเศษเข้าไปหน่อย

มันทำให้บะหมี่มีความหนานุ่มมากขึ้นนะ

เพื่อให้รสชาติเวลาผสมกับน้ำซุปเนี่ย

มันก็จะมีความละเอียดหล่อนิดนึง

งั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของน้ำซุปแล้วกันนะ

น้ำจิ้มที่ดูจัดจ้านชวนน้ำลายสอนี้นะคะ
ซึ่งน้ำจิ้มนี้จะถูกแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกัน

ข้นพิเศษสำหรับปรุงรสชาติก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำใส
มีรสเผ็ดเปรี้ยวเค็มนำนะคะ

เมื่อนำผสมเข้ากับน้ำซุปใสนี้แล้ว
ก็จะได้รสชาติต้มยำที่กลมกล่อมลงตัวค่ะ

สังเกตได้ว่าจะไม่เข้มข้นเท่ากับน้ำจิ้มแบบน้ำใสนะคะ
มีรสเปรี้ยวเค็มหวานและเผ็ดตามอีกเล็กน้อย
เพราะที่ร้านเขามีน้ำซุปต้มยำปรุงสำเร็จไว้อยู่แล้ว
ผสมผสานเข้ากับน้ำจิ้มตัวนี้ก็จะกลมกล่อมพอดีค่ะ
แต่หน้าตาของน้ำซุปต้มยำนี้จะเป็นยังไง
ใส่อะไรลงไปบ้างให้พี่แม็กซ์เขาเฉลยแล้วกันนะคะ
เอาละครับตอนนี้มาดูน้ำซุปบ้างนะครับ

ก็จะเป็นกระดูกหมูโครงไก่ที่เราต้มตั้งแต่ตอนเช้า

ใช่ครับ ใช่ครับ สามสี่ชั่วโมงเลย นะครับผมจะได้น้ำใสแบบ

ใช่ครับก็จะเป็นเครื่องต้มยำทั่วไปนะครับ

ใช่ครับเครื่องมาผสมแล้วก็มีส่วนเรื่องรสชาติครับ
เป็นหนึ่งหม้อไว้สำหรับเป็นน้ำต้มยำ
แต่ว่าก่อนที่จะมาทำเนี่ยมันก็ต้องมีการปรุงเพิ่มเติมใช่ไหม

ก็จะมีพวกเกลือเรื่องรสชาติความเค็มความหวานนะครับผม
ส่วนน้ำพริกเผาเนี่ยเราจะไปใส่ตรงน้ำมันน้ำมันในในตัวนี้ด้วย
อันนั้นก็จะเป็นอีกตัวน้ำซุปหนึ่งที่เรามาผสมกัน

อันนี้ก็จะเป็นน้ำข้นโดยใช้นมมาผสมกับน้ำพริกเผา

นะฮะอันนี้ก็จะแต่น้ำมันเนอะ ใช่ครับ

อันนี้ก็คือเราจะต้มอยู่ในน้ำในไฟนานไม่ได้

ในนี้ก็จะมีส่วนผสมของน้ำจิ้มอยู่แล้ว อ่าคือ

ปรุงรสให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เหลือน้ำซุปที่เทเข้าไป

ตอนนี้รอแค่เดือดอย่างเดียวเลย

ครับก็ตักไว้หนึ่งกระบวยนะครับ

ก็จะมีเราจะมีมันกุ้งตัวนี้โรยหน้านะครับ

เพิ่มความหอมความมันของมันกุ้งเข้าไปนะฮะ

สำหรับเมนูบะหมี่ต้มยำน้ำข้นครับผม
อาดใสขจัดคราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน เอาละครับคุณแม็กครับ

มันอาจจะมีกลิ่นคาวติดอยู่ในจานได้จริงไหมครับ

แต่เราจัดการปัญหานี้ได้
เพราะผมมีเคล็ดลับในการดูแลความสะอาด

คุณแม็กซ์มีวิธีการดูแลความสะอาดจานชามอย่างไรครับ

แค่เราให้ความสำคัญกับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด
ที่สามารถขจัดคราบ ทั้งคราบมันและคราบกลิ่นคาวได้ดี
ที่ใช้เพียงนิดเดียวก็สามารถล้างได้เกลี้ยง

และกลิ่นของน้ำยาล้างจานหลงเหลือในภาชนะอีกด้วยครับ

ได้ครับผมต้องดมก่อนเลยนะครับ

แล้วก็จานเนี่ยสะอาดจริงด้วยนะครับ
สะอาดไร้คราบมันไร้กลิ่นคาว
และไม่มีกลิ่นน้ำยาล้างจานติดจานเลยนะครับ
ใส่ใจในความสะอาดแบบนี้นะครับ

ก็ขอรับรองว่าร้านกั้งบ้านเพเป็นร้านสะอาด confirm ครับ

แต่ไม่รู้ว่ารสชาติของก๋วยเตี๋ยวกั้งชามนี้จะผ่านฉลุยได้หรือเปล่า